ท่านผู้ชมครับการแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมนิดาของตำรวจในวันนี้เนี่ย
เชื่อว่าหลายท่านรอฟังรอชมเนี่ยต้องการเห็นก็คือ
จะมีหลักฐานตรงไหนที่เห็นได้บ้างว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรานำเสนอข่าวไปคาดว่าตำรวจจะมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดสองภาพ
แล้วมันจะชัดขึ้นชัดขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น
ตอนที่เราดูกันเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์ก็นำมาเสนออยู่บ่อย

ก็มันก็พอเห็นขึ้น
มันก็แต่มันก็มันมันเอาจริงไม่ชัดหรอก
ไม่เห็นไม่ชัดว่าเป็นคนตกลงไปแบบชัดเต็มแบบนี้
ตำรวจยังบอกว่าเป็นวัตถุที่เป็นลักษณะแสงเงาอะไรอย่างนี้เลย
ใช้คำว่าวัตถุสีดำอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาที่เพจ
ไทยรัฐนิวโชว์คุณเขียนมาสอนค่ะบอกเครื่องยนต์เรือหรือเปล่าค่ะ
เดี๋ยวมีคำตอบนะฮะ เพราะเนี่ยภาพก็จะประมาณเนี้ย
ที่ตำรวจแถลงใช่ไหมคะ ใช่นี่ฮะคือตำรวจเนี่ยบอกว่า
มันไม่ใช่การฆาตกรรมอย่างแน่อย่างแน่นอนแต่มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โห
ลักษณะแบบอุบัติเหตุเพียวมันคือลักษณะที่มีคนที่ประมาท
ทำให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายก็คือมีคนประมาททำให้เขาเกิดอุบัติเหตุ
อย่างเงี้ยแต่นี่ฮะวันนี้มีอยู่สองคลิปนะครับ
ที่ตำรวจนำมาแถลงนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปหนึ่งเป็นคลิปจากด้านหลังของบริษัท
ขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปจากลานจอดฮอ
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟภบางกรวย นี่อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
มีสองคลิปค่อยไล่ดูนะฮะคือทั้งสองคลิปเนี่ยตำรวจบอกว่า
ที่เราเห็นกันตามข่าวแล้วมันไม่ค่อยชัดเนี่ยตำรวจส่งไป
ภาพแล้วก็เพิ่มความละเอียดให้มันชัดขึ้น จนมันเห็นพวกหลัก
ฐานสำคัญต่างแล้วก็เอามาแถลงในวันนี้ เริ่มจากคลิปนี้ก่อน
คลิปที่หนึ่งนะครับตำรวจบอกว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของ
บริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งเป็นกล้องคุณภาพที่ค่อนข้างที่
เจ้าพระยาตรงนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที คืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ จาก
นั้นผู้เชี่ยวชาญของทางกองพิสูจน์หลักฐานได้นำภาพหลัก
ฐานชุดนี้ไปใช้โปรแกรมที่มีมาตรฐาน ใช้พิสูจน์ภาพจากกล้อง
วงจรปิดนะที่เป็นโปรแกรมพิเศษเอามาปรับแสงปรับความคม
และคนหนึ่งคนอยู่ที่ท้ายเรือ ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้เนี่ย
ระบุได้ว่าหกคนบนเรือก็คือก็ครบนั่นแหละนะคุณปอคุณ
โรเบิร์ตคุณจ๊อปคุณกติกคุณแซนและคุณแตงโม คนหนึ่งอยู่ท้าย

เงา เหมือนกับมีวัตถุบางอย่างอยู่ท้ายเรือ ทุกผู้ชมเห็น
ไหมช่วยกันดูหน่อย มีแสงเงาไหม อ่านี่ฮะท้ายเรือ ตรงนี้อะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะขออนุญาตถ่ายทอดต่อนะคะ ไม่เห็นค่ะคุณผู้ชมบอกมันไม่ชัด ครับ
ค่ะพี่อุ๋ย คือมันเห็นแสงสะท้อนซะเยอะด้วยเนาะก็มันเห็นก็เป็นแสงเงาแล้วมันเป็นตอนกลางคืนนะคะ มันก็ยากที่จะ มองออก เอ อนี่เห็นไหม ทีเนี้ย ตำรวจบอกว่า หลังจากช่วงเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยพอไปถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีผ่านไปอีกสักเก้าวิ

แล้วมีการวนเรือกลับมาจุดเดิม ซึ่งพอตรวจสอบตรงเนี้ยตรง
เขาวนเรือมาจุดเดิมเนี่ยไม่พบเงาของวัตถุเหมือนกับ
ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ มันหายไป คุณเขมสอน เห็นไหม อืมค่ะ ไม่
ชัดค่ะ ไม่อยากจะโกหกค่ะคือไม่ชัดจริงค่ะ ใช่ไหม
ต้องบอกตรงว่าดิฉันก็ไม่กล้าฟันทงอะ ผมก็ไม่ชัดบางท่าน
ก็บอกว่ามันเป็นเครื่องยนต์หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าโอ้โหมัน
เต็มไปด้วยแสงสะท้อนด้วยเนาะใช่ไหมแล้วมันมืดด้วยเอาเป็นว่าตำรวจเขาบอกเขาตรวจสอบ
ช่วงเวลาก่อนจะถึงวินาทีที่มีการตกเรือเนี่ยที่มีวัต
คือไม่ใช่เครื่องยนต์นะฮะยืนยันว่าไม่ใช่เครื่องยนต์เรือ
แล้วบริเวณที่วัตถุนั้นหายไปเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่
เจอศพคุณแตงโมเพียงแค่๑๐๐เมตรเท่านั้น
ก็เลยเชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยต้องตกเรือในจังหวะ

แล้วตามภาพวงจรปิดที่ตำรวจนำมาอธิบาย
นะครับตำรวจเนี่ยระบุว่าท้ายเรือเนี่ยมีไฟแล้วตรงช่อง
ไฟจะมีวัตถุบางอย่างอยู่ซึ่งวัตถุนั้นอยู่ระนาบเดียวกับ
บอดท้ายเรือ แต่ตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ามันมีลักษณะคือ
ไอ้เงาอะไรเหมือนเนี่ยเหมือนอยู่ท้ายเรือแล้วมันหายไปเนี่ยก็
คือมีการตกเรือเนี่ย แต่สรุปไม่ได้ว่าใครทำอะไรยังไงนะ วัตถุ
อะไรก็ตามที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมีไปทำอะไรบางอย่างที่ท้าย
เรือก่อนที่จะหายอะไรไปเนี่ยตำรวจบอกว่าคือมันบอกไม่ได้อืมก็
คือบอกไม่ได้ก็คือที่ถามว่า คุณตังโมไปฉี่หรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ย
ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้เพราะมันเห็นแค่นี้ ประมาณอย่างนั้น ค่ะ
มันสอดคล้องว่าวัตถุดำดำที่หายไปแค่สิบวินาทีแล้วเรือเนี่ย
เพื่อขอความช่วยเหลือตอนที่เกิดเหตุแตงโมตกเรือโลเคชั่น
อยู่แถวนี้ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจ
ธรภาคหนึ่งท่านอธิบายว่าอย่างนี้นะฮะ ท่านบอกว่า ไม่ว่าการ
ตกเรือเนี่ยคือจะไปฉี่ท้ายเรือหรือไม่ฉี่ท้ายเรือไม่มี
ใครทราบไม่มีใครรู้ ตำรวจเนี่ยมีก็คือจากคำให้การของพยาน
บุคคลก็คือแซนนะแซนคือคนที่อยู่บนเรือซึ่งตำรวจก็ยึด
จากคำให้การตรงนี้ตำรวจก็ตอบไม่ได้ว่ามีการไปปัสสาวะหรือ
ไม่ไปปัสสาวะหรืออะไรยังไงแต่พยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยตำรวจเนี่ย
ได้เอาเข้าใส่ในสำนวนเอาไว้แล้ว
วกกับหลักฐานจากคลิปจากกล้องวงจรปิดต่าง
ก็เป็นไปตามที่ตำรวจเนี่ยได้แถลงให้ฟัง
มีบุคคล มาที่ท้ายเรือแล้วหายไปประกอบกับการชันสูตรบาดแผล นะครับ ทางการแพทย์บอกว่าแผล
ที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือ
ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือ อืมก็ไม่แน่ใจทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่
เขาอาจจะเห็นชัดกว่าที่เราเห็นหรือเปล่า
ใช่แต่เราเห็นก็คือเราก็
คือวันนี้ตำรวจแถลงเนี่ยผ่านจอโปรเจคเตอร์นะ

แล้วเราก็เอามาให้คุณผู้ชมดูผ่านหน้าจอทีวีกันอีกทอดหนึ่ง
มันก็ไหลผ่านอะใช่ไหมฮะของตำรวจเขาไปเข้าเครื่องมา
บอกโอ้โหเขาอาจจะชัดแบบเห็นชัดเลยก็ได้วัตถุอะไรต่าง
ที่เนี่ยเป็นเงาอะไรอยู่ตรงนี้นะ

ใช่ค่ะ อุ๊ย เรื่องบาดแผลสำคัญแล้วน่าสนใจนะคะ
เดี๋ยวตามกับเราต่อเพราะต้องเล่าแบบละเอียดหน่อย ใช่

แล้วไปทำไมถึงสันนิษฐานว่าเออเขาไปเสียชีวิตแบบ

ไม่รวมเรื่องข้อหาต่างของทั้งห้าคนบนเรือ
ใช่ค่ะแล้วก็บาดแผลที่ขาของคุณตังโมคือตั้งยี่สิบหกแผลนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีภาพกราฟิกก็เหมือนที่ตำรวจแถลงแหละว่า
ขาไปโดนใบพัดเรือเหมือนที่ตำรวจบอกเนี่ยลักษณะไหนยังไง
คนบนเรือบวกหนึ่งด้วยนะใช่ไหมมีคนที่เขาบอกว่าเป็นกุญสืออะไรเนี่ยนะรวมแล้วมีหกคนนะครับผู้ต้องหาทีนี้ไล่ตรงนี้หน่อยหนึ่งก่อน
พอมีการตกเรือไปแล้วเนี่ย ตำรวจบอกว่าได้หลักฐานเป็นไทม์ไลน์ของห้าคนบนเรือ ค่ะ
หลังจากที่มีการตกเรือแล้ว ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ พบว่าแซนได้ส่งข้อความ
เรือเนี่ยก็มีการติดต่อกับคนอื่นเพื่อขอการช่วยเหลือด้วยนะ
นาฬิกาสี่สิบห้านาที ตอนนั้นเรือได้ขับเข้ามาใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เรือไปจอด
เทียบท่าที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง แล้วกระติกกับโรเบิร์ตเนี่ย ก็
ขึ้นมาบนท่าเรือ ก็ที่ว่าเขาจะไปห้องนงห้องน้ำค่ะ ทีเนี้ยพอเข้าสู่ยัง
เป็นคืนยี่สิบสี่อยู่นะฮะแต่มันต่อเนื่องไปถึงวันที่ในยี่สิบห้ากุมภาพันธ์แล้ว
เป็นเที่ยงคืนละเที่ยงคืนยี่สิบแปดนาทีมีการส่งข้อความหาเพื่อนว่า
ลงจากเรือมาเข้าห้องน้ำนี่นะฮะคุณกติกนะฮะ เที่ยงคืนสามสิบนาที
กระติกไปเข้าห้องน้ำในบ้านของชาวบ้านเที่ยงคืนสามสิบเก้านาที
มีกล้องวงจรปิดจับภาพกระติกกับโรเบิร์ตไว้ได้แล้วเที่ยงคืนสี่
นาที พบว่ามีการโทรหากันระหว่างโรเบิร์ตกับปอ นี่นะครับ
ปากซอยเดินไปที่ปากซอยนะฮะเที่ยงคืนห้าสิบสองนาทีก็มีรถที่เขาเรียก
เอาไว้ มารับที่ปากซอยแล้วก็มุ่งหน้าไปที่อู่เรือที่นัดเจอ
กันตีหนึ่งสามนาทีถึงอู่เรือตีหนึ่งหกนาทีเรือก็มาถึงอู่
เรือเหมือนกันนะฮะ ตีหนึ่งยี่สิบสองนาทีตอนนั้นคุณโบทีเคเดินทางมา
คนที่เขาบอกว่าเป็นคนแนะนำเป็นกุญสือที่ชื่อว่าคุณ
เอ็มเนี่ยได้ส่งข้อความมาให้เบิร์ตบอกว่าอย่าให้การ
กับตำรวจนี่จากตำรวจแถลงนะฮะ ตีตีสองแล้วเข้าสู่ตีสองนะ
ตีสองยี่สิบหกนาที พบว่าเขาไปรวมกลุ่มกันที่ปั๊มน้ำมันนะที่
ถนนพระรามห้านี่จากภาพวงจรปิดนี้เลย ค่ะ ตีสองยี่สิบเจ็ดนาที ตำรวจ
บอกว่าพบว่า ทีมเอ็มเนี่ยได้บอกให้ทั้งห้าเนี่ย เลื่อนนัดตำรวจ
เพราะตอนนั้นทุกคนเนี่ยเหมือนกับเมา มีแอลกอฮอล์ในเลือด ตี
สามสี่นาทีพบข้อความการติดต่อกันเนี่ยแล้วก็พบว่ามีกระติก
เนี่ยที่ออกจากอู่เรือตีสามยี่สิบเก้านาทีกระติก ไปด้วยรถของแตงโมเนี่ย
แล้วก็ ขับกลับบ้าน ตีสี่สิบเอ็ดนาที ตีสามยี่สิบเก้านาที
รถของแตงโมเนี่ยที่กระติกไปด้วยเนี่ยเหมือนว่าคุณโบทีเคขับไปให้เนี่ยนะ
ไปถึงบ้านคุณตังโมตีสี่สิบเอ็ดนาทีกระติกขับรถของตัวเอง
ออกจากบ้านแตงโมแล้วขึ้นอีกวันหนึ่งตอนสายนะ
ก็คือยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สิบเอ็ดนาฬิกาปเบิร์ตจ๊อปกติก
ไปพบกับพีมเอ็มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านทองหล่อ
จนเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีปกับเบิร์ต
มาพบกับทนายดังอีกคนนึงร้านอาหารแถวราชพฤกษ์
แล้ว ยี่สิบนาฬิกาทั้ง ห้า คนบนเรือ ก็ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี คุณผู้ชมคะยังมี